คุณผู้ชมคะเรื่องของคดีลาลาเบลขอเพิ่มเติมอีกสองประเด็นค่ะ
ซึ่งเป็นประเด็นคืบหน้าในวันนี้นะคะ
เรื่องของคอนโดมิเนียมย่านตลาดพลูคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่น
กับเรื่องของการแต่งตัวของลาลาเบลที่คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตกันมาเยอะ
ว่าทำไมใส่เสื้อผ้าไม่เหมือนกันในบ้านที่จัดปาร์ตี้
ในรถของน้ำอุ่นแล้วก็ที่คอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นนะคะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ออกมาบอกว่ามีหลักฐานถึงขั้นที่ว่า
เป็นไปได้ว่าลาลาเบลถูกจับถอดเสื้อผ้าในบ้านที่จัดปาร์ตี้ด้วยนะ

โดมิเนียมย่านตลาดพลูคอนโดมิเนียมของน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ
นับตั้งแต่มีคดีนี้เกิดขึ้นก็มีการทำบุญ
ประพรมน้ำมนต์สวดมนต์นะคะ
โซฟาที่น้ำอุ่นอุ้มร่างของลาลาเบลมาวางทิ้งไว้ที่ล็อบบี้
ปรากฏว่าตอนนี้ถูกย้ายไปอยู่ที่ลานจอดรถชั้นสี่
ซึ่งเป็นเหมือนกับหน้าห้องช่างห้องพนักงานเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า คนติดต่อขอซื้อโซฟาตัวนี้เยอะมาก
ทั้งทั้งที่รู้ข่าวเนี่ยเหรอ ใช่ติดต่อซื้อจริงจริง
คอนโดมิเนียมยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงด้วยอะ ครับ
เราส่งคุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขนักข่าวของเราไปที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ
ก็ไปคุยกับนิติบุคคลคอนโดมิเนียมนะคะ

เขาบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยค่ะ
ลูกบ้านก็นำเรื่องที่ลาลาเบลเสียชีวิตบนโซฟาภายในคอนโดมิเนียมไปบอกทางนิติบุคคล
นิติบุคคลก็เลยถามไปที่ตำรวจก่อนเลยนะคะว่าจะต้องทิ้งเอาไว้ที่ล็อบบี้หรือเปล่า

หรือว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้
ตำรวจบอกว่าตรวจพยานหลักฐานเรียบร้อยแล้วเคลื่อนย้ายได้
ก็เลยเคลื่อนย้ายไปทำความสะอาดก่อน
แล้วก็ไปวางไว้ที่ลานจอดรถชั้นสี่
ตอนนี้รอเวลานำกลับมาวางที่เดิม
อาจจะเอากลับมาวางที่เดิมนะ
แต่ก็คนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกเขา
ก็มีการแชร์ภาพในโลกโซเชียลไงว่าเอ๊ะเหมือนเห็นมีใครนอนอยู่บนโซฟา
มุมมืดเอาไปวางไว้ลานจอดรถอะไรแบบนี้มันมีไง
คืออย่างตอนนี้เอาละตำรวจบอกว่าก็ย้ายออกจากตรงล็อบบี้ได้

แต่ถ้าเสร็จเรื่องเสร็จราวเอาตัวนี้กลับมาไว้เหมือนเดิม
แล้วลูกบ้านเขาจะโอเคไหม
ก็ติเนี่ยไปคุยกับหนึ่งในลูกบ้านที่อยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ
นางสาวดาวเป็นนามสมมุติเป็นนักศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
อยู่คอนโดมิเนียมชั้นหก ชั้นเดียวกับน้ำอุ่นเลยครับ
ห้องของเธอเนี่ยถัดจากห้องของน้ำอุ่นแค่สี่ห้อง
ถามเธอว่าเธอกลัวไหมเธอบอกว่าตอบตรงเลยว่ากลัว

กลัวไม่ได้กลัวติกลัวมาก
คือน้ำอุ่นก็กลัวกลัวน้ำอุ่นด้วยนึกออกป่ะห้องอยู่ใกล้น้ำอุ่นไง

แล้วทำไมส่งติไปคุยเนี่ยไม่เข้าใจเลย
น้องก็บอกว่าจิตหลอนเลยค่ะ
ไปปรึกษากับในครอบครัวเลยค่ะว่าไม่อยู่แล้ว
คอนโดมิเนียมแห่งนี้ขอย้ายออกศุกร์นี้ย้ายแล้วนะคะ

อยู่ชั้นเดียวกันกับน้ำอุ่นถัดจากห้องน้ำอุ่นไปแค่สี่ห้อง

แล้วเธอก็บอกว่าคือไม่แน่ใจว่าลาลาเบลเสียชีวิตตอนไหน

ถ้าตอนที่น้ำอุ่นลากลาลาเบลเข้าห้องไปแล้วคือเป็นศพไปแล้ว
ก็หมายความว่าก็ห้องนั้นก็มีศพอยู่ตั้งหลายชั่วโมงไง
คือยังไงเธอก็ต้องเดินผ่านและอยู่ชั้นเดียวกัน

และต้องใช้ลิฟต์

ที่เคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ใช่เธอบอกเธอกลัวมากเดี๋ยววันศุกร์นี้เธอย้ายแล้วค่ะ อืม
ส่วนที่นิติบุคคลทำบุญให้แล้วเนี่ยนะคะ
เธอก็บอกว่าถามว่าสบายใจขึ้นไหมก็สบายใจขึ้น

หนูมาทราบเรื่องว่าโซฟาตรงนั้นเมื่อไหร่ล่ะ
ถ้าหลังวันเกิดเหตุวันหนึ่งค่ะ
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุหนูอยู่ในห้องแต่ว่าหนูไม่ได้ออกมาเลย
เพราะว่าไม่มีเรียน แล้วคือ
ค่ะแล้วก็พอวันต่อมาลงมา
เพื่อนมาหาก็ลงมารับเพื่อนแล้วแบบโซฟามันหายไปแล้วก็เห็นคนเต็มเลย
ก็เลยแบบว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าไงจ๊ะ

เลยเอาแท็กในทวิตเตอร์ให้ดู
คือหนูไม่ไม่ดูไม่ได้ไม่ได้เข้าทวิตเตอร์
ก็เพิ่งมาเห็นตอนที่นั้น

คือตกใจมากว่าแบบทำไมมันบังเอิญขนาดนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

ดงว่าวันที่สิบหกตอนนั้นหนูก็อยู่ที่ห้องหรือเปล่า

เห็นผ่านๆไหมคนเนี้ยน้ำอุ่น น่าจะเคยขึ้น

แต่ว่าหนูก็เพราะปกติขึ้นรถผู้ชาย

เพราะว่าปกติไม่ค่อยสังเกต

แล้วปกติตอนนี้ต้องรอเพื่อนเวลาจะไปเรียนก็นั่งรอล็อบบี้แล้วค่อยรอเพื่อนมาหา

หนูร้อนตัวหนูเองอะเดี๋ยว

ตอนนี้อยู่มาแค่ห้าเดือนค่ะเพราะเพิ่งย้ายจากไอดิโอมาอยู่นี่
แล้วถึงขั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ตัดสินใจ

ก็จะย้ายออกค่ะ อืมแล้วได้

ว่าไงจ๊ะ บอกแล้วค่ะก็ เขาก็เข้าใจค่ะเพราะว่าเราก็เป็นลูกสาวคนเดียวเขาก็เป็นห่วง
แสดงว่าน้องเขาน่าจะมาเช่าอยู่เพื่อเรียนหนังสือ

แม้ว่าจะคนเยอะดูมีหลายชั้นแต่ละชั้นก็จะเป็นส่วนตัวมาก

ยิ่งกลางคืนนี่แบบสงัดเลย

คุณกิติศักดิ์ยังได้คุยกับประธานคณะกรรมการนิติบุคคลของคอนโดนะครับ
ซึ่งเขาจะดูแลลูกบ้านทั้งหมดนี่แหละนะครับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ทั้งหลาย
เปิดเผยว่าโซฟาที่นายน้ำอุ่นได้นำลาลาเบลมาทิ้งเอาไว้ตรงล็อบบี้
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ห้องช่างชั้นสี่ยืนยันว่าไม่สามารถเอาไปทำอะไรได้นะครับ
เพราะยังถือว่าเป็นทรัพย์สินส่วนกลางอันนี้ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานในคดีนะ
แต่โซฟาเนี่ยเป็นทรัพย์สินส่วนกลาง จะทำอะไรต้องรอมติจากคณะกรรมการของคอนโดนะครับ
ประเด็นรูปภาพที่แชร์กันไปว่าตอนนี้กลายเป็นโซฟาหลอนไปแล้ว
มันเป็นแค่การถูกปรับแต่งภาพนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของแสงเห็นไหม ค่ะ อื
ทางประธานกรรมการนิติบุคคลคอนโดบอกว่าความจริงแล้วสถานที่ที่วางจริงมันไม่ได้น่ากลัวอย่างนี้
แต่ทีนี้พอมีภาพไปลงสื่อสังคมออนไลน์แล้วไปปรับแสง มีแสงเงามีอะไรโซฟาอย่างนี้ไงคะ
ให้มันดูมืดมืดเทาเทาธมึนธมึนสลัวสลัวมันก็เลยดูน่ากลัว ค่ะ นะครับอ่า
ซึ่งตรงนี้ ยืนยันว่าลูกบ้านทุกคนคนที่อยู่ที่คอนโดที่นี่
ลูกบ้านจะแม่บ้านพนักงานทำความสะอาด
ไม่เคยเจอเรื่องลี้ลับอะไรทั้งสิ้น
หลังจากเกิดเหตุการณ์ลาลาเบลเกิดขึ้น
ทุกคนยังอยู่กันตามปกตินะ
แต่เพื่อความสบายใจของคนที่อยู่ที่นี่
ก็เลยมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับน้องเบลไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนประเด็นเรื่องที่มีคนติดต่อขอซื้อโซฟา ทั้งที่รู้ว่าเออมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ทางประธานคณะกรรมการนิติบุคคลคอนโดยืนยันว่ามีจริงนะฮะ ค่ะ
เป็นคนที่อยู่ที่คอนโดนี่แหละเขาติดต่อขอซื้อจริงอ่าแต่เขาไม่ได้คิดอะไรแบบ
อยากจะนั่งโซฟาที่มีคนตายโซฟาผีอยากจะเอาไปทำศัยศาสตร์หรือจะเก็บอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืมเขาแค่คิดประมาณว่ามันยังดีอยู่ ก็เห็นอยู่ที่ล็อบบี้ทุกวันสภาพมันยังใช้งานได้
ถ้าเกิดจะไม่ทำอะไรแล้วจะทิ้งจะขายอะไรเนี่ยเขาขอซื้อค่ะคนนั้นเขาอาจจะจิตแข็ง
อาจจะจิตแข็งไม่กลัวค่ะอ่าแต่เขาก็บอกไปแล้วมันยังเป็นของกลางของคดีอยู่
แล้วมันก็เป็นทรัพย์สินของคอนโดจะทำอะไรก็ต้องรอมติของคณะกรรมการก่อนนะครับ
แล้วก็ต้องถามตำรวจก่อนว่าตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยหรือยังเรื่องของการเก็บหลักฐานต่าง
ไม่ได้ขายครับเพราะว่าโซฟาเป็นทรัพย์สินส่วนกลางของคอนโด
เราจะทำอะไรกับโซฟาต้องรอมติคณะกรรมการว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
เพื่อความสบายใจก็เลยย้ายเก้าอี้โซฟาไปทำความสะอาด
คือตอนแรกเราเพียงแค่ทำความสะอาดเฉยนะฮะ
แล้วก็เก็บขึ้นไปก่อนเพื่อความสบายใจ
คือเบื้องต้นเราเก็บไว้ที่ห้องช่างชั้นสี่นะฮะ
เป็นที่สำหรับวางวัสดุของช่างอยู่แล้ว
ตรวจสอบได้แน่นอนทีนี้ในส่วนของโซฟามันเป็นหนึ่งในวัตถุพยาน
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะจำหน่ายออกหรืออะไรอย่างนี้
เราต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่แล้ว
เราก็เลยยังเก็บเอาไว้รอประชุมกรรมการอยู่

เพราะว่ารู้สึกว่าของมันยังดีอยู่สภาพมันดีอยู่
แล้วคนที่จะขอซื้อเขาไม่ได้คิดอะไร
รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราจะขายในราคาที่ไม่แพงแบบนี้

มาณนี้แค่นั้นเองครับ เขาบอกไหมว่าซื้อไปทำอะไรยังไงเพราะเห็นข่าวนี้หรือยังไง อ๋อ
ไม่เขาไม่ติดต่อซื้อตั้งแต่วันแรกแล้ว

คุณบิ๊กถ้าไม่มีใครเอาผมเอาก็ได้นะผมไม่คิดอะไร

มีลูกบ้านก็ขอซื้อแม้กระทั่งตัวรอปภเอง
เขาจะบอกว่าขายไหมถ้าขายถูกเขาซื้อไปไว้ที่บ้านเขา
อะไรประมาณเนี้ยครับ หลังจากลาลาเบลเสียก็มันผ่านมาหลายวันแล้ว ครับ
คนในคอนโดหรือว่าพวกพนักงาน

เจออะไรแบบแปลกบ้างไหมครับผม?

ในไลน์กลุ่มลูกบ้านก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้
แล้วก็อย่างที่ข่าวบอกว่าล็อบบี้ไม่มีคนนั่งจริงแล้ว
ถ้าถ้าอยู่ถึงตอนกลางคืนได้จะเห็นว่ามีคนนั่งทุกวันครับ
แล้วก็เราใช้ชีวิตอย่างปกติอยู่ครับ
แล้วก็ไอ้รูปที่ปรากฏมันอยู่ในไลน์แชทกลุ่มลูกบ้าน

เดี๋ยวถ้าอยากดูเดี๋ยวจะให้ดู
เป็นภาพปกติซึ่งแบบไม่ได้มีอะไรมาก
ลูกบ้านก็ใช้เอามือถือแล้วก็ถ่ายมาแสงเสริงปกติ
แต่ภาพที่ออกไปแชร์เนี่ยมันถูกการปรับแต่ง
เปลี่ยนโทนสีอะไรประมาณนี้ให้มันดูอึมครึมน่ากลัว
คุณเขียนมาสอนกล้าซื้อไปใช้ต่อไหมล่ะ

อันนี้คือเรื่องของคดีเรื่องของความสงสารน้องก็เรื่องหนึ่งนะฮะ

แต่อันนี้มันเป็นเรื่องของสิ่งที่มันต้องเอาไปใช้ต่อ
แต่บางคนก็บอกว่าคาดว่าน่าจะขายต่อในราคาที่ถูกไง
เพราะว่าเป็นเรื่องของคดีความผ่านขดงคดีมาอะไรมา
เขาก็เออถ้ายังใช้ได้ก็กล้าใช้อะไรอย่างนี้

หลักฐานทางคดีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย
เขาก็ไปขายท่อตลาดเยอะแยะไปหมด

ไม่เป็นไรค่ะทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตไปเก็บภาพโซฟา

ไม่รู้เป็นเพราะติหรือเปล่าเขาเลยไม่ให้ขึ้น

มันก็มีภาพเห็นอยู่แล้วแหละเนี่ยมันก็วางอยู่อย่างนี้นี่แหละ
นะคะก็เพราะว่ายังถือว่าเป็นของกลางทางคดีอยู่นะ

ทีนี้ค่ะถ้าถามว่าแล้วตอนนี้น้ำอุ่นยังอยู่ที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ไหม
ยังอยู่แต่ไม่ออกมาจากห้องเลยคุณภาคภูมิ

ก็จะให้น้องสาวลงมาซื้อของกิน
แล้วก็เอาของกินขึ้นไปให้ แค่นั้นเลย

น้ำอุ่นไม่ออกมาจากห้องเลยไม่มีใครเห็นเลยนะคะ
ส่วนทางเข้าคอนโดก็มีตำรวจคอยสังเกตการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนที่วัดสแกงามสถานที่จัดงานศพของลาลาเบล
ทางญาติได้นำรูปดอกไม้พวงหลีดออกไปแล้วนะคะ
หลังจากไม่มีการสวดพระอภิษฐรรมมาสองคืน
บรรยากาศก็เงียบเหงา ไม่มีญาติหรือว่าเพื่อนไป
เพราะว่าตอนนี้ยังรออยู่นะคะรอการกำหนดวันชาปนกิจค่ะ
ครับทีนี้จากรายงานข่าวเบื้องต้น
ที่บอกว่าตำรวจเตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหา

โดยข้อหานักสุดจะเป็นประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่วันนี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บอกว่าคดีนี้เนี่ยควรจะเข้าข่ายเจตนาฆ่าโดยงดเว้นนะ
ก็คืองดเว้นไม่ช่วยเหลือเขาไม่พาเขาไปส่งโรงพยาบาลอะไรต่างนานา
จนเขาตายมันก็คือการเจตนาฆ่าโดยงดเว้น
อัจฉริยะ บอกว่าไม่เห็นด้วยกับข้อหากระทำการโดยประมาทนะฮะ
ข้อหาที่ควรจะแจ้งกับผู้ที่ทำให้ลาลาเบลเสียชีวิตก็คือการฆ่าโดยงดเว้น

นายอาชิริยะยังได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับวันนี้บอกว่าเขามีภาพหลักฐานสำคัญในวันเกิดเหตุ
ก็คืองานวันปาร์ตี้สิบหกกันยายนที่บ้านที่บางบัวทอง เป็นภาพที่ลัลลาเบลถูกถอดเสื้อผ้านะฮะ
เขาบอกว่าเขามีหลักฐานชิ้นสำคัญชิ้นนี้เดี๋ยวจะมอบให้กับตำรวจสนบุคโลเพื่อเอาไปใช้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่ง เดี๋ยวจะมีการลงให้ดูนะครับว่า
เราพบว่าในวันที่เกิดเหตุนะครับวันที่สิบหกกันยา มีการถอดเสื้อผ้า น้องเบลนะครับ ไว้นะครับ
ซึ่ง เป็นหลักฐานสำคัญนะครับ ชิ้นหนึ่งที่ จะมีการส่งมอบต่อให้กับ สนบุคโล
ซึ่งวันนี้ได้ส่งมอบให้กับทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งไปแล้วนะครับ
นี่นะฮะแล้วเดี๋ยวท่านรอดูนะครับเพราะว่าเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้โพสต์ภาพเสื้อผ้าของลาลาเบลที่ใส่ในวันเกิดเหตุอยู่สองภาพด้วยกันนะครับ
แล้วก็ชี้ให้เห็นข้อพิรุธในคำให้การของนายน้ำอุ่นด้วยนะครับซึ่งเป็นผู้ที่อยู่กับลาลาเบลเป็นคนสุดท้าย
ซึ่งน้ำอุ่นเคยบอกว่าเคยให้การกับตำรวจด้วยนะ ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วย
บอกว่าเขาเป็นคนเปลี่ยนชุดให้กับลาลาเบลเองเพราะว่าลาลาเบลเนี่ย ปัสสาวะราช
แต่ขณะที่นายชัยพลหรือนายคิวเจ้าของบ้านผู้จัดปาร์ตี้บอกว่าคนเปลี่ยนชุดให้กับลาลาเบล
คือเฟิร์สแฟนสาวของเขาที่อยู่ในงานด้วยเพราะว่าเห็นว่าชุดที่ลาลาเบลใส่มามันค่อนข้างวาบวิว
ก็เลยเอากางเกงขาสั้นสีดำมาใส่ให้ตามที่ปรากฏในคลิปวงจรปิด นะฮะ อ่า
ซึ่งเฟิร์สเองก็ให้สัมภาษณ์ บอกว่าเป็นคนถามลาลาเบลเองว่าเออจะเปลี่ยนชุดไหม
ลาลาเบลบอกโอเค เขาก็ไปเอากางเกงขาสั้นสีดำมาใส่ให้
จุดนี้นายอัจฉริยะระบุว่าสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันนะฮะเท่ากับว่าสองฝ่ายพูดไม่ตรงกันเลย ค่ะ
ภาพที่สองนะครับที่เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมได้โพสต์เอาไว้
เป็นการตั้งข้อสังเกตว่าเสื้อผ้าที่เปลี่ยนจากในงานเป็นคนละชุด กับที่น้ำอุ่นพาลาลาเบลมาที่คอนโด
ก็เลยตั้งคำถามว่าตำรวจได้หาชุดที่ลาลาเบลใส่ในงานปาร์ตี้ แล้วเอามาตรวจ ดี เอ็น เอ เรียบร้อยแล้วหรือยัง
แต่เชื่อว่าน่าจะมีประเด็นเรื่องของเสื้อผ้าที่ตำรวจกำลังตามอยู่นะคะ
เพราะว่าเราเล่าไปตั้งแต่ช่วงแรกๆ ว่าทางตำรวจขอให้คุณพ่อของลาลาเบลนำชุดชั้นในของลาลาเบลไปตรวจสอบ
เพื่อไปเทียบเคียงกับหลักฐานที่อยู่ในบ้านที่จัดปาร์ตี้ที่บางบัวทองเป็นเสื้อชั้นในที่เป็นแบบไร้สาย ครับ
ให้เอามาจากบ้านนะให้พ่อเอามาจากบ้านที่บ้านของลาลาเบลเพื่อเอาไปเทียบเคียงกับบ้านที่จัดปาร์ตี้
แต่ถ้าดูชุดนี้คุณเขมสอนต้องถามคุณสุภาพสตรีต้องถามผู้หญิง ค่ะ
ชุดที่ลาลาเบลเต้นอยู่กับน้ำอุ่นเนี่ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้หน่อยนะฮะอยู่ตรงชุดเนี่ยกับกับชุดที่อยู่ที่คอนโดอะ
ถ้าเสื้อแขนยาวสีขาว แล้วกองอยู่ตรงเอวตรงชุดที่อยู่ที่คอนโดเนี่ย มันจะเป็นตัวเดียวกันไหม
เสื้อข้างในเสื้อสีดำเนี่ยมันเป็นไปได้ว่าเป็นตัวเดียวกันเสื้อข้างในที่เป็นแขนยาวสีขาวนะ
ที่ใส่สีดำทับเนี่ยนะ ใช่ ที่ใส่สีดำทับอะ แสดงว่า

แต่ว่าตรงชุดที่เต้นอยู่มันเป็นลักษณะกระโปรงใช่ไหม

มันแสดงว่าตรงนี้แต่มันก็เป็นกระโปรงชุดเดียวกันหรือเปล่า มันถูกล่นขึ้นมาหรือว่ายังไงหรือว่ามันเป็นกระโปรงต่อเนื่องกับเสื้อ
แต่ตรงคอนโดเนี่ยเธอใส่กางเกงสีดำแล้ว

ถ้าเป็นชุดชุดเดียวกันที่ไม่ได้เป็นเสื้อตัวหนึ่งกระโปรงตัวหนึ่งถูกต้องไหม
มันอาจจะเป็นไปได้ว่าถกขึ้นมาแล้วใส่กางเกงทับแล้วถกเสื้อขึ้นมาให้กลายเป็นเสื้อจากกระโปรงกลายเป็นเสื้อนึกออกมา
คอนโดอาจจะเป็นลักษณะถกขึ้นมาแล้วก็กระโปรงที่ใส่อยู่ในงานก็กลายเป็นเสื้อ
แล้วก็มีกางเกงสีดำมาสวมเพิ่มเข้าไป กับมีเสื้อสีดำสวมเพิ่มเข้าไปอย่างเงี้ย
เพราะว่าตกลงแล้วใครเปลี่ยนชุดให้กันแน่น้ำอุ่นก็บอกน้ำอุ่นเปลี่ยนเพราะว่าลาลาเบลปัสสาวะราช

บอกเฟิร์สเปลี่ยนเพราะว่าลาลาเบลใส่ชุดกระโปรงมันโป๊ะ
ก็ถามลาลาเบลแล้วเธอบอกว่าโอเคอยากเปลี่ยนก็เลยเอามาให้
นายอัจฉริยะยังบอกว่าไม่เห็นด้วยกับข้อหากระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
คิดว่าเป็นข้อหาที่เบาเกินไปที่จะแจ้งกับผู้ต้องสงสัย
ก็จะทำเรื่องขอให้ตำรวจทบทวนข้อหาเป็นการแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าโดยงดเว้น
เพราะจากการที่เขาไปได้หลักฐานมานะครับอ่า
แล้วก็ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ย สามารถหาพยาน ฝ่ายผู้เสียหายมาเพิ่มได้อีกนะครับ
ที่ถูกกระบวนการเหล่านี้ทำก็น่าจะเป็นพริตตี้ที่เคยบอกว่าถูกกระทำถูกล่วงละเมิดนะครับ
นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่นายอัจฉริยะออกมาให้ข้อมูลณขณะนี้นะครับ